ว่าคนเข้ามาชื่นชมกันตำรวจจราจรสพเมืองจันทบุรี
ช่วยกันปั๊มหัวใจคือผู้สูงอายุอะครับ
หัวใจอยู่เต้นกระทันหันหายใจก็ไม่หายใจใช่ไหม
ชีพจรก็ไม่มีแล้วทำไงอะ
นี่เป็นวินาทีชีวิตคุณผู้ชมครับเพราะชีวิตหนึ่งกำลังจะไป
นั่นตำรวจปั๊ม ตำรวจเลยแล้วก็มีอาสาจราจรด้วย
นี่แหละครับร้อยตำรวจเอกสมเกียจลิมปิโชติกุล
รองสารวัตรจราจรสพเมืองจันทบุรีครับ

อาสาตำรวจจราจรด้วยนายอำพลสุขศรี

เกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นหมดสติ
น้ำลายฟูมปากไม่หายใจชีพจรจับหาไม่เจอแล้ว

ที่ตรงนี้คือตลาดน้ำผู้ครับตลาดน้ำผู้ตะบนวัดใหม่
อำเภอเมืองจันทบุรีก็ประสานโรงพยาบาลพระปกเก้านะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาคนคนคนไข้ไปส่งนะ
ก็รีบส่งต่อไปครับล่าสุด อาการปลอดภัยแล้วครับโอ้ดีใจด้วยครับกับญาติญาตินะฮะ
ร้อยตำรวจเอกสมเกียจเล่าบอกว่า ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่กับตำรวจอีกหลายนายเลย
แล้วได้รับแจ้งบอกมีผู้หญิงสูงอายุมีอาการดังกล่าวเนี่ยนะครับก็เลยรีบมาช่วยเหลือ
ไปกับใครอะไปกับนายอำพลที่ผมบอกเป็นอาสาสมัครจราจรผ่านการฝึกอบรมหลักสูตร
แล้วก็เคยช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ
คนเมาแล้วขับรถชนนักศึกษาที่เดินข้ามทางม้าลาย
จำได้ไหมหน้าวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรี
มาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นพี่เขาไปช่วย
ทำให้พันธุ์ตำรวจโทมณฑลสังวัย
ท่านรองผู้กำกับการจราจรสพเมืองจันทบุรีท่านบอกว่า
โอ้โหเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่ดังในโซเชียล

ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ท่านชื่นชมมาเลยนะ

แล้วยกให้เป็นสุภาพบุรุษจราจรครับนี่ฮะ
หลังจากนี้เดี๋ยวสพเมืองจันทบุรีจะต่อยอดเลย
เรามีคน มีจิตอาสาอยู่แล้วต้องฝึกอบรม
จะให้กับตำรวจจราจรอาสาจราจรรุ่นต่อไป
เพื่อเพิ่มทักษะในการสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์
และช่วยเหลือประชาชนได้อย่างครอบคลุมมากที่สุดครับ